วันนี้นะครับโดยภาพรวมเรื่องของสภาพอากาศก็ยังคงแปรปรวนอยู่นะครับ
ตอนบนของประเทศไทยยังคงมีอากาศร้อนในช่วงของกลางวันจะร้อนมาก
ส่วนอีสานนั้นก็ไปเจอกับพายุฤดูร้อนทำให้มีฝนตกในบางพื้นที่ครับ
พาคุณผู้ชมมาตรวจสอบนะฮะสภาพอากาศในวันนี้กันหน่อยนะครับ
ก็ยังคงมีความกดอากาศต่ำจากความร้อนที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนก็ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีความร้อนโดยทั่วไป
ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกนั้นก็ยังคงพัดปกคลุมภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกก็ทำให้มีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งนะครับ
มาติดตามรายภาคกันหน่อยภาคเหนือนะครับอากาศเย็นในตอนเช้าแล้วก็มีอากาศร้อนในตอนกลางวันมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งนะครับ
ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนั้นอากาศร้อนตอนกลางวันเช่นเดียวกันมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งนะครับ
อุณหภูมิต่ำสุดนั้น ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับ สูงสุดก็อยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ส่วนภาคกลางนะครับอากาศร้อนตอนกลางวันเช่นเดียวกันแล้วก็มีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งนะครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส
ส ภาคตะวันออกอากาศร้อนตอนกลางวันมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับมีเมฆบางส่วนกับมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส
ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับมีเมฆบางส่วนกับมีฝนตกเล็กน้อย
อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส แล้วก็สูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
แน่นอนกรุงเทพของเราอากาศร้อนในตอนกลางวัน
แล้วก็วันนี้เนี่ยอาจจะมีฝนตกเล็กน้อยในบางแห่งก็ระวังกันด้วยนะครับ
อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะฮะ
ก็บางช่วงบางตอนตอนเช้าตอนกลางคืนอากาศจะมีลมเย็น
แต่กลางวันย้ำแบบนี้ร้อนมากร้อนมากแล้วบางพื้นที่ก็ยังคงมีฝนตก
เนื่องจากว่ามีเรื่องของพายุฤดูร้อนเข้ามาเป็นผลกระทบกันไป
คือพื้นที่ที่บอกว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยเนี่ยก็คือทางภาคอีสานภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกนั่นเองนะคะ
ยังไงก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะคุณผู้ชม